ดูความคืบหน้าคดีแก๊งวัยรุ่นได้ดักปลาหินใส่น้องอาร์มเด็กชายวัยสิบสามปี
จนตกจากรถจักรยานยนต์แล้วก็เสียชีวิตที่สมุทรปราการนะครับ
ตอนนี้สามารถคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมดได้ครบทั้งสี่คนแล้ว
วันนี้ตำรวจนำตัวผู้ต้องหาคนสำคัญที่เป็นคนลงมือปลาหินใส่น้องอาร์มจนเสียชีวิต

ถูกวิสามัญฆาตกรรม เบื้องต้นแจ้งข้อหานายกวีโชคและนายวัชระร่วมกันพยายามทำร้ายร่างกายผู้อื่นและร่วมกันทำร้ายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายพร้อมนำตัวไปฝากขังทันทีและคัดค้านการประกันตัวเนื่องจากเป็นคดีอุกฉกรรจ์ สำหรับ
ผู้ต้องหาในคดีนี้มีทั้งหมด สี่ คน ก่อนหน้านี้จับกลุ่มได้ สอง คน ซึ่งนำตัวไปฝากขัง